วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เราเชื่อว่าทุกข่าวมีการนำเสนอหมดเลย

เขาเล่าซึ้งจริงฮะเป็นลุงซาเล้ง
เขามากินทุกวันเกาเหลาเมนูของเขาเนี่ยคือเกาเหลา
ปรากฏว่าเขามากินแต่งตัวเนี่ยธรรมดาธรรมดา
มันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าในไวรัลในเรื่องในโลกโซเชียลเลยนะฮะ
เมื่อเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาฮะ
เขาโพสต์เรื่องราวว่าคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
แต่งตัวปกติมากมซอเลยแหละ
ระบุว่าแม้ว่าคุณตาเนี่ยจะขับซาเล้งรับงานทั่วไป
บางวันได้ไม่ถึงสามร้อยบาท
แต่คุณตาเนี่ยก็จะมากินเกาเหลาอย่างนี้วันละแปดสิบบาท

บาทคุณตาบอกว่าคุ้มค่ากับความอร่อย
คุณตาคนจริงทางร้านพยายามจะลดราคาให้
แต่คุณลุงก็บอกว่าถ้าลดวันหน้าจะไม่มากินอีกเพราะว่าอย่างนั้นนะก็ขอ

คุณตาขับซาเล้งเดินขากระเพกบอกทำงานได้ค่าแรงไม่ถึงสามร้อย
เที่ยงนี้เปิดตัวเป็นร้อยตำรวจโทเดินปลอเลยครับ

นี่มันหนังอาหลองเปล่า ปลอมตัวมา ผมร้อยตำรวจโทปลอมตัวมาแล้วก็

ดูสินะฮะแกงใส่ผมหม้อเบอร์เลอร์เลยนะ
อีกอย่างบอกว่าน้ำซุปเราเนี่ยอร่อย
มีตำรวจแฝงตัวเข้ามาเป็นลูกค้า

ผมบอกสมุนไพรที่ผมใส่น่ะแพงกว่ากัญชาอีกครับ อ่าฮะ

คือเขาอาจจะไปปลอมตัวเพื่อไปสืบคดีเนาะ

หรือแบบเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรเหมือนตอนนี้เขาจะมีแบบแทรกซึมอยู่

น่าจะมีกลุ่มแบบว่าอะไรที่ต้องสืบ

น้าลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้ง

นี่พอลงแบบนี้นะคนจะต้องอยากไปชิม

เพราะว่ากลัวคุณลุงเนี่ยปลอมตัวมาซื้อลอตเตอรี่
ว้าย เดี๋ยวใส่ชุดตำรวจมาเลยอย่างนี้เนาะ
ขับซาเล้งมาซื้อขับซาเล้งมาซื้อลอตเตอรี่

นี่ไงก็เจอไงก๋วยเตี๋ยว
แปดสิบแต่หวยไม่เคยเจอแปดสิบเจอก๋วยเตี๋ยว
แปดสิบ อ่า ครับผม แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้มีแล้วนะ แต่แบบข่าวนั้นเยอะก็อย่างที่บอก
มีแต่มีเลขที่เราต้องการหรือเปล่าก่อนเถอะ ข่าวใส่ไข่ เออใช่ อืม อืม สด
ใหม่ ให้เยอะ